มาในช่วงนี้ได้เวลามาเช็คอีกสามดวงนะคะที่ต้องสู้ถึงจะชนะสามราศีไหนต่อไปนี้ต้องไปถามกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

หมอไก่วันนี้เราจะมาพูดถึงสามราศีที่ต้องสู้ถึงจะชนะเมื่อวานนี้เราพูดไปแล้วสามราศีใช่ไหมคะ

ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมมีอีกสามราศีที่เหลือวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่ามีราศีอะไรบ้าง นะคะ
มาดูกันเลยนะคะที่ราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีกัน

ใช่ค่ะชาวราศีกันนะคะจริงๆเนี่ยเขาเป็นเจ้าโปรเจกต์เลยนะ อ่าเขาจะมีการวางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้วว่า เขาจะทำอะไรอยากจะทำอะไรบ้างมี โครงการอยู่ในใจอื ยู่ มากมายเลย ค่ะอ่า ค่ะ อ ม
ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีจังหวะที่จะได้ลงมือทำ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะลงมือทำไปแล้ว แต่ว่าผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับตอบผลตอบรับเนี่ย อาจจะยังไม่ได้มากเท่าที่ควร ค่ะ อา ค่ะ คือยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าที่ควร
ใช่ค่ะทำได้อย่างเดียวเลยชาวราศีกันเนี่ยต้องรอเวลา อย่าเพิ่งท้อแต่ขอให้ทน รอเวลา อดทนเวลาที่ฝนพรำ
ใช่ค่ะคือจริงแล้วชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีแบบเขาเรียกมีความสามารถมากนะคะแต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คือขาดช่วงจังหวะเวลาที่
งั้นต้องรอจังหวะและเวลาที่ดีก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จมีเคล็ดลับในการเสริมดวงไหมคะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในวันพระในวันพระอย่าให้ขาด
หรือว่าเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการถือศีลสักข้อสี่ก่อนก็ได้
นะคะศีลข้อสี่ก็คือการแบบว่าไม่พูดปดไม่ พูดจาส่อ เสียดไม่ ด่าใคร อืมไม่โกหก ค่ะ
ก็คือพูดจาดีพูดดีเป็นสีแก่ปากใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็เป็นคำแนะนำให้กับ
ราศีกันนะถือศีลห้าคือเอาจริงๆนะไม่ว่าใครก็ตามอะ ถ้าถือศีลห้าอย่างเข้มข้นตั้งใจแล้วเราก็โอ้โหรับรองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ค่ะทุกราศีแหละ
ใช่แล้วนะคะอีกหนึ่งราศีที่ต้องสู้ถึงจะชนะก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศีตุลเนี่ยขอให้ตั้งสติเอาไว้ให้ดีเลยนะ
เพราะว่าชาวราศีตุลเหมือนกับว่าจะมีพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง
พัดกระหน่ำเข้ามาในชีวิตนะคะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของปัญหามีอุปสรรคเข้ามา
และพวกนี้จะเข้ามาแบบว่ากระทันหัน

อ่าคือแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยเนี่ยอยู่ดีก็มีปัญหาเปรี้ยงเข้ามา
เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีตุลเนี่ย

ใช่ค่ะในช่วงนี้เหมือนกับว่าชีวิตมันจะมีโจทย์ยากเข้ามา
ก็คืออาจจะเรียกได้ว่าเหมือนชีวิตมันเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
จนบางครั้งตัวเราไม่ทันได้ตระเตรียม

นะคะก็คือตั้งสติเนี่ยสำคัญที่สุดเลย

อ่าใช่เลยค่ะในช่วงนี้ชาวราศีตุลไม่มีอะไรที่แบบได้มาง่าย
หรือว่าได้มาแบบฟุกต้องมีการแก้ไขปัญหาต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ

เป็นแบบหลายเดือนเลยไปถึงประมาณกรกฎา
แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพ

ค่ะในเรื่องของสุขภาพหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุ
บางคนอยู่ในบ้านอาจจะเดินลื่นล้มหรือว่าหั่นผลไม้หันไปหันมาหันมีดตัวเองไปด้วย
โดยเฉพาะในช่วงประมาณกลางเดือนเมษาไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม

ระวังให้ดีด้วยนะสำหรับราศีตุลมีเคล็ดลับเสริมดวงยังไงดีคะหมอไก่ อ่านะคะ
จริงอยากจะแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์
แต่ว่าในช่วงนี้เราออกจากบ้านไม่ได้เนี่ย ใช่ค่ะ
ก็เป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้

ในบางมื้อก็เช่นเราอาจจะงดทานในวันพระก็ได้

อย่างบางคนเกิดวันจันทร์ก็อาจจะงดทานในวันจันทร์

อันนี้สงฆ์ก็คือจะส่งผลให้มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต
แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของสุขภาพด้วย
ก็ลองไปปรับใช้ดูนะฟังแล้วราศีตุนีท่าทางจะหนักพอสมควร

คือจริงแล้ววิธีการถ่ายชีวิตสัตว์กับงดเว้นจากการทานเนื้อสัตว์

คล้ายกันเลยค่ะก็คือเป็นการให้ชีวิต
เป็นการต่อชีวิตให้ชีวิตนั่นเองนะ
ลองไปปรับใช้กันดูจริงทำได้ทุกราศีเลยเหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ต้องสู้ถึงจะชนะก็คือ

โอ้ยนี่คือทำไมน้องใบตอง

ชาวราศีกุมนะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด
ทันคนเป็นคนที่มีไหวพลิบดี
ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหามากแค่ไหนเนี่ย

ก็คือตัวเองเนี่ยคือจะไม่ถึงขนาดแบบจุดตกต่ำของชีวิตแน่นอน

ตัวเองรอดตลอดเลยครับคนนี้คนอื่นไม่ค่อยรอดครับ
แต่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นคนธาตุลม
ธาตุลมเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรว่องวัย
ทำอะไรแบบประเดี๋ยวประดาวตั้งใจ แบบจะทำสิ่งนี้เนี่ย แป๊บเดียว ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็ลืมแล้วเดี๋ยวก็แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วนะ

เหมือนบางคนอาจจะเหมือนกับว่าชอบทำอะไรบางอย่าง
ก็จะชอบทำแบบอยู่อย่างนั้นแป๊บนึงจะเบื่ออยู่ช่วงนึงค่ะ
แล้วก็จะเบื่อแล้วก็จะหยุดทำไปเลย
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมสำคัญที่สุดก็คือ
ต้องมีคนคอยหนุน คอยแบบคอยสะกิดว่าเฮ้ย ทำนะทำนะ อืมค่ะ
อ่าแต่ว่าในช่วง นี้เนี่ย แต่ จริงๆก็มีคนสะกิดเขานะแต่เขาไม่ค่อยฟัง
สะกิดยังไงอะสะกิดหรือเขียก็ไม่รู้
แล้วยังไงคะในช่วงเดือนเมษาถึงกรกฎานี่จะต้องทำยังไงบ้าง
ในช่วงเดือนเมษาถึงกรกฎาคมเนี่ยเขาเรียกว่าคนสะกิดไม่ค่อยมี
คนหนุนคนดันคนแบบว่าเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการเนี่ยไม่ค่อยมี
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก

ใช่ค่ะ เผลอๆเนี่ยคนอื่นจะมาพึ่งพาชาวราศีกุมด้วย ซ้ำ อ่า ค่ะ อ๋ อ เอาเหรอ
ใช่นะคะในช่วงนี้คือพึ่งพาใครไม่ได้เลย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นมากที่จะต้องดูก็คือในเรื่องของการเงิน

ใช่ค่ะการเงินก็คือชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์แบบว่าโอ้โหใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ
รายได้เข้ามาเนี่ยก็ธรรมดา

หาเงินค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ราศีกุมเป็นแบบนี้จริง
รายได้เนี่ยเท่าเดิมแต่รายจ่ายอาจจะมากขึ้น

ชาวราศีกุมบางคนอาจจะแบบมองหาในเรื่องของช่องทางในการทำมาหากินเพิ่ม
อยากจะลงทุนเพิ่มจริงก็สามารถทำได้
แต่ว่าควรจะเป็นการลงทุนแบบระยะสั้นก็คือเหมือนกับว่าซื้อของมาแล้วก็ขายไป

คือได้กำไรช่วงนึงแล้วก็จบเลิกพอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย
ฟังแล้วก็ดูหนักหนาสาหัส
จะต้องมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ดีขึ้นช่วงนี้ยังไงบ้างคะ

ในช่วงนี้หลายคนก็อยู่กับบ้าน
ไม่ได้ออกไปไหนก็อาจจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านก็ได้
โดยเฉพาะในเรื่องของการถวายน้ำแด่พระพุทธรูปหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านอย่าให้ขาด
อย่าปล่อยให้น้ำกลายเป็นแหล่งเพาะพันยุงลาย

ในฐานะที่คุณเป็นชาวราศีกุม

นะที่ถวายพระเนี่ยเปลี่ยนซะบ้าง

แต่ก็คือการถวายน้ำพระในบ้าน

คือหมอไก่เคยบอกว่าให้แนะนำให้ไป
ถวายสังขทานหรือว่าอะไรที่เป็นน้ำ

แล้วก็เน้นเปลี่ยนน้ำหิ้งพระหรืออะไรแบบนี้แทน
อันนี้ส่งก็ช่วยให้ชีวิตมันราบรื่นมากยิ่งขึ้น

เราพูดกันมาหกราศีแล้วที่ต้องสู้ถึงจะชนะ
ส่วนราศีที่เหลือล่ะคะหมอไข่

ใช่ค่ะหลายคนอาจจะแบบบ่นว่าโอ้ช่วงนี้
อุปสรรคปัญหามันเยอะมากมายเหลือเกิน
หันหน้าไปทางไหนก็มีแต่คนโอ้เครียด

เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย
แน่นอนว่าสถานการณ์หรือว่าปัญหาที่เราเจอ

อ๋ อ อ๋อ มีความเป็นไปได้ใช่ไหมอันนี้เราเราดูแบบว่าลองใช้หลักโหราศาสตร์ ดูนะอ่า พื้นพื้น
ฟังคร่าวนะคุณผู้ชมอย่าไปคิดอะไรแบบว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น
เพราะอะไรยังไงบ้างคะหมอไก่
คืออย่างนี้ค่ะในช่วงในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวที่มันมีความรุนแรง
ก็คือเขาเรียกว่าดาวอังคารเนี่ยมันเบียนกับตัวดาวเสาเดิมของดวงชะตาเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดาวเสากับดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรู
มันก็เลยทำให้ก่อให้เกิดปัญหาอุปสรรคที่เราเจออยู่ในขณะนี้
แต่ว่าดาวอังคารจะย้ายไปในวันที่หนึ่งพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันก็จะลดลง

คลี่คลายแหละอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยหายไปเลย

แต่จริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชม
อยากให้เราช่วยกันดูแลตัวเองใช่ไหมคะ

อย่าไปท้อแท้กับอุปสรรค อ่าค่ะ ค่ะ

แบบนี้ค่ะหมอไก่เราจะมีวิธีการทำบุญหรือว่าทำให้ตัวเองสบายใจยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบว่าเป็นการไหว้พระสวดมนต์อยู่กับ บ้านก็ได้นะคะการงดทานเนื้อสัตว์อย่างที่ว่าไป ค่ะ
จริงเคล็ดลับต่างที่หมอไก่บอกในแต่ละราศีทุกราศีสามารถสามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เจาะจงว่าเฉพาะราศีกุมนะจะต้องทำบุญแบบนี้

แต่ว่าทั้งหมดแล้วสามารถทำร่วมกันได้ทุกราศี

โอ้โหวันนี้ได้เคล็ดลับดีจากหมอไก่ไปเยอะแยะมากมาย
แล้วใครอยากจะเป็นคนดวงดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ

หมอไก่จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้เป็นประจำทุกวันเสาร์
พร้อมกับวัตถุมงคลที่จะนำมาแจกด้วยนะคะ